เอามาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับไอซ์พารีสเนี่ยบอกเลยว่า
สาวในหัวใจเนี่ยคงยกให้คุณแม่คนเดียวนะฮะก็
ไหนมาไหนกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวไปเป็นครอบครัวตลอดเลยนะคะ
ชาวเน็ตก็ชมว่าคุณแม่เนี่ยหน้าเด็กมากเลย
บางคนคิดว่าเป็นพี่บ้างนะคิดว่าเป็นแฟนบ้าง
งานนี้ไอซ์ขอชี้แจงเลยว่าคุณแม่เนี่ยยังสวยแล้วก็ยังสาวอยู่
แล้วก็เป็นคนขี้อายด้วยเอาจริงไม่ได้เป็นดารามาก่อนอย่างที่หลายคนคิดนะฮะ
แต่ว่าหากมีใครติดต่อแบบถ่ายแบบคู่แม่ลูกเนี่ย
บอกเลยว่าจะคอยยุให้แม่รับงานให้ได้แน่นอนค่ะ
คุณแม่ไม่ไม่เคยเลยครับคุณคุณแม่จะเป็นจะเป็นคนที่เหมือนเรียกว่าอะไรกลัวแบบการอยู่กับคนเยอะๆใช่ผมผมเอาจริง
ตัวผมตัวผมเคยเคยถามแม่ว่าแบบ

ผมไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบอยู่หน้ากล้อง

พ่อพรีเซนเตอร์คนใหม่งานมากมาย
ขนาดนั้นเลยเหรอถ้า ถ้าเกิดเป็นตอน
ผมว่าตอนนี้ผมยังไม่ขนาดนั้นหรอก
แต่ว่าก็จะเวิร์คจนกว่าจะเป็นให้ได้